คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่ชุมพรนะครับ
ลูกสาวได้ตามหาแม่ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนานสองปีนะครับ
พยายามตามหาทุกที่ยังไงก็ไม่เจอสุดท้ายแล้วเค้นถามน้องชาย
น้องชายยอมบอกว่าได้ร่วมกับพ่อฝังศพแม่เอาไว้นะครับ
หลังจากที่แม่เสียชีวิตเพราะว่าไม่มีเงินจะไปทำศพ
แต่ว่าเรื่องนี้ยังต้องติดตามค้นหาความจริงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่

ข้างสองข้างนะครับ ก็ท่มไอ้ขุยดินลงมาอย่างเดียว ขุยดินเนี่ยมีมีกิ่งไม้แห้งๆก็เอามาปิดนะก็แค่ไปอะไรกลัวคนอื่นมาเห็นนะเนี่ยเผื่อเราก็กลัวใจไม่ยุ่กับทีแล้วก็กลัวเออหมดแม่แล้วเนาะ

คำสารภาพจากนายสมหมายสุขมนตรีลูกชายของนายสมบูรณ์สุขมนตรี
บอกว่าตัวเองรู้เห็นในสิ่งที่พ่อฝังศพแม่เพราะอยู่ในเหตุการณ์
และเป็นคนไปหยิบจอบและผ้าห่มมาคุมร่างของแม่ก่อนฝัง
จำใจต้องทำเพราะครอบครัวยากจนไม่มีเงินทำศพ วันนี้จึงมาจุดธูปบอกวิญญาณของแม่ ให้ดลจิตดลใจบอกจุดฝังศพที่แน่ชัด
เพราะจุดที่ฝังตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำสำนักงานตลาดผลไม้ไปแล้ว
อาจทำให้การชี้จุดคลาดเคลื่อน
ไปราวสองปีก่อนวันเกิดเหตุระหว่างผู้ตายเดินกลับบ้านหลังไปดื่มสุรากับเพื่อน
แต่ล้มระหว่างทางระหว่างเดินโซซัดโซเซกลับ
ยังไม่ทันถึงบ้านก็ล้มหมดสติข้างทาง
จากนั้นสามีและลูกชายมาเห็นพบเสียชีวิตแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไร
เพราะไม่มีเงินทำศพจึงช่วยกันขุดหลุมฝังร่างผู้ตายไว้ใต้ต้นไม้
เอาผ้าห่มปิดร่างแล้วเอาดินกลบเอากิ่งไม้ปิดทับอีกที
ด้านลูกสาวไม่รู้เกิดเรื่องแบบนี้จึงออกตามหาแม่
หวังแค่อยากรู้ความจริงว่าแม่ของเธอยังสบายดี
ตอนนี้พ่อถูกคอรหาว่าฆ่าแม่
บอกว่าพ่อมีเหตุผลไม่อยากเป็นภาระของใครไม่อยากขอเงินญาติ
ตัดสินใจฝังศพเพื่อตัดปัญหา
เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ในตลาดบอกว่าที่ผ่านมาตอนเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงคนอาบน้ำห้องข้าง
เมื่อเปิดประตูไปดูก็ไม่มีใครได้ยินหลายครั้งแต่ไม่คิดอะไร
ก็พอเข้าปุ๊บ ก็ เหมือนมีคนมาเข้าอีกห้องนึงอะ
เบาแล้วก็เสียงเปิดน้ำทำ
แฟนผมก็ตะโกนเรียกชื่อลูกน้องที่ร้านนะนะ
เรียกชื่อก็ไม่ขานไม่มีใครอยู่
เขาก็แฟนก็กลับไปไปเล่าให้ผมฟังแบบนี้ประมาณนี้ครับ

ครับแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
เพราะเราก็มาอยู่นี้เขาก็คือแค่มาสื่ออะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้นะ
แต่ผมก็อยู่ตรงนี้มาแปดเก้าเดือนก็เจอประมาณนี้ครับเจอแบบนี้
ขณะที่เจ้าของตลาดยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
แต่อยากให้ชี้ชัดว่าจุดไหนกันแน่ที่เป็นจุดฝังศพ
ถ้าเป็นจุดที่อยู่ใต้ห้องน้ำจริงก็ยินดีให้ขุด
หากพบศพก็ยินดีทำบุญให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
แต่ถ้าขุดแล้วไม่เจอคงต้องมีคนรับผิดชอบ